ข่าวนี้ใช้คำว่าท่านต้องดูเลยนะคะจะได้ไม่เสียรู้เสียคนนี้
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่ากรกฎเป็นชาวขอนแก่นอุปโลกนะคะ
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเสียร้านทองสรุปแล้วเป็นเสียเก๊ค่ะ
ผมจะซื้อรถกระบะคันนี้ล้านกว่าบาทเดี๋ยวผมจ่ายเลยจ่ายสดเดี๋ยวโอนไปให้
ปรากฏว่าที่โอนไปให้แล้วส่งสลิปไปให้ดูคือสลิปปลอม
สลิปการโอนเงินปลอมคุณผู้ชมข่าวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
อยากให้ดูนะคะจะได้ไม่เสียรู้กับคนแบบนี้
แล้ววิธีการเดินเรื่องเขาแยบคายมากแยบยนต์มากเลยนะคะ
ใช้คำว่าทำเป็นขบวนการจะผิดไหมคือคนคนเดียวกรกฎคนคนเดียว
เป็นทั้งลูกน้องเสียร้านทองวิธีการเดินเรื่องของเขาน่าสนใจมาก
คุณผู้ชมแต่ว่าที่สุดแล้วนะคะกรกฎคนนี้
นามสกุลกาหาวงอายุสี่สิบเอ็ดปีถูกตำรวจจับกุมได้นะคะ
นี่เสื้อแดงเสื้อแดงตำรวจชุดสืบของภูทรขอนแก่นนะคะ
ชุดเสือดาวพิฆาตไปจับกลุ่มได้ถึงบ้านพัก
บ้านหลังนี้ไม่มีเลขที่อยู่ที่ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น
กรกฎต้องยอมจำนวนแล้วค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วถูกตกเป็นผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์ในเวลากลางคืน

ถามว่าวิธีการเดินเรื่องยังไงเห็นไหม
ต้องยอมรับค่ะเพราะจำนวนด้วยหลักฐานนี่คือ
เสื้อผ้าวันที่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมเรียนแจงรายละเอียดไทม์ไลน์และพฤติกรรม

ท่านต้องเข้าใจแล้วท่านต้องเห็นภาพ

กลับไปวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ไปขอซื้อรถกระบะสี่ประตูทะเบียน
กไก่กไก่สามหนึ่งสามสองอุบลราชธานี
เต็นต์รถมงคลคาเซ็นเตอร์อุบลราชธานี
แล้วตอนที่โทรไปอันนี้รถที่ถูกขโมยไปแล้ว

แล้วตำรวจเอามาจ่อต่อจิ๊กซอกัน
ก็เลยเป็นที่มาของการไปจับกลุ่มกรกฎ

กรกฎอยู่ที่ขอนแก่นติดต่อไปที่อุบล
ไปที่เต็นต์รถมือสองที่อุบล
อ้างบอกว่าผมเนี่ยเป็นเฮียตง

ผมเป็นเฮียตงเป็นเจ้าของร้านร้านทองรูปภัณฑ์
แหมเป็นเฮียเป็นเสียร้านทอง
ก็ต้องมีเครใช่ไหมคะมีเครดิตค่ะ
ทีนี้ทางร้านเขาก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจ
ด้วยความที่ว่าเป็นเสียร้านทองเนี่ยนะคะ
หลังมีการตกลงซื้อขายกันเสร็จสับ
รถกระบะคันเมื่อสักครู่ที่อยู่ในกล้องวงจรปิดน่ะ
รถกระบะสี่ประตูนั่นตกลงซื้อขาย
ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
ระดับเสียร้านทองจะมาดาวก็ใช่เรื่อง
จะมาผ่อนก็ใช่ที่เดี๋ยวผมโอนเงินเลย
โอนเงินซื้อสดเลยล้านกว่าบาท
แล้วปรากฏว่านายกรกฎคนนี้
โอนเงินไปให้แต่ไอ้โอนเงินไปให้เนี่ยมันคือสลิปปลอม
แล้วทางร้านนี่ดอกจันทร์ไว้เลยนะคะ
ทางร้านเองตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจ
และที่สำคัญไม่ได้ตรวจสอบ
ว่าไอ้สลิปการโอนเงินล้านกว่าบาทที่จะซื้อรถคันนี้
เป็นสลิปจริงหรือสลิปปลอม
ทีนี้ทางร้านก็เอาล่ะในเมื่อโอนเงินมาแล้วใช่ไหมคะ
สิ่งที่ทำต่อไปคือเอารถสไลด์ไปยกรถคันนี้
เต้นรถมือสองที่อุบลราชธานีเอาไปให้เฮียตง
เฮียตงก็คือกรกฎนั่นเองนะคะเอาไปให้ถึงขอนแก่นค่ะ
ร่างแรกเป็นเสียร่างสองเป็นลูกจ้าง
กรกฎออกอุบายบอกว่าบอกกับคนขับรถสไลด์มา
บอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกน้องของเฮียตง
ผมเนี่ยเป็นลูกน้องของเสียตรง
เฮียเสียอยู่ข้างในร้านเข้าไปเลย
เข้าไปคุยกับเฮียเลยแล้วปรากฏว่า
คือคนที่เขาขับรถสไลด์เนี่ยแล้วกุญแจมันค้างอยู่ไงคะ
กรกฎคนนี้ขับรถคันนี้หลบหนีไปเลยค่ะหลบหนีไปเลยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบกรกฎเนี่ยกรกฎให้การบอกว่า
ขับรถกระบะไปซ่อนไว้ที่ลานจอดรถของโรงพยาบาลศรีนครินทร์

จากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์นำโทรศัพท์มือถือ
ที่ใช้ก่อเหตุก็คือใช้ติดต่อกับร้านเต้นรถมือสองเนี่ยนะคะ
ไปทิ้งที่บึงศรีฐานภายในมขมหาวิทยาลัยขอนแก่น
แล้วขับรถจักรยานยนต์คันนั้นกลับบ้านไปนอน
รุ่งเช้าได้ข่าวมาว่าตำรวจเนี่ย
ไปตรวจยึดรถรถกระบะคันนั้นที่ตัวเองซุกซ่อนไปแล้ว
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์นำกุญแจรถกระบะ

ทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะข้างทาง
จากนั้นก็เขียวรถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่รอดพ้นนะคะ
จากตำรวจชุดเสือดาวพิฆาตของขอนแก่น
จับกลุ่มได้แบบนี้นี่คือชุดที่สวมใส่ในวันก่อเหตุนะคะ
เฮียตงเฮียตงปลอม
ถูกจับกุมแล้วนะคะ ค่ะ กำมารอ